คืนที่ผ่านมามีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่สระบุรี ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นอู่ซ่อมรถอยู่ที่ตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคร์
สามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกัน ภรรยานี่ก็เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำมา
เคยติดคุกคดียาเสพติด ค่ะ นะครับอ่าทีนี้ในที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อคืนนี้ช่วงตีหนึ่ง
มีคนบุกเข้ามานะฮะมาไล่ยิงสามีภรรยาคู่นี้แต่ว่าฝ่ายสามีไม่เป็นอะไร
ภรรยาตายนะฮะที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่หลายปลอกนะครับ
แล้วก็ที่หลังบ้านนะครับมีศพนางกระหนกพันธ์อินถาอายุสามสิบสี่ปี
เสียชีวิตอยู่ข้างรั้วปูนสภาพนอนคว่ำหน้ากับพื้นจมกองเลือดอยู่
ถูกยิงเข้าไปสามนัดกระสุนเข้าที่ปากที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ข้อมือขวานะฮะ
สามีที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับชื่อนายศักดิ์สิทธิ์นครหรือนายกบอายุสี่สิบสามปี
ก็บาดเจ็บนะที่คิ้วซ้ายนะครับ เล่าว่าตัวเองมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถยนต์
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุประมาณห้าทุ่ม
มีคนมาเรียกหน้าบ้าน ก็ มีคนก่อเหตุเนี่ยที่เป็นผู้หญิง
ทีแรกนึกว่าเป็นคนที่จะมาเอารถมาให้ซ่อม
นายศักดิ์สิทธิ์กับ นางกระหนกพันธ์ผู้ตาย

พอไปถึงก็เจอคนก่อเหตุ
ซึ่งนายศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าเขาก็รู้จักกันนะผู้หญิงคนนี้
เขาก็จำได้แต่เขาก็ไม่บอกอะไรมากนะครับ
แต่เขาไม่อยากคุยด้วยก็เลยทำทีเป็นไม่สนใจอะไร
ก็เลยชวนภรรยาเดินกลับเข้าบ้านแต่ว่า ไม่ได้เปิดประตูอะไรให้ด้วย
ระหว่างที่หันหลังเดินกลับเข้าบ้านเนี่ย
ผู้หญิงที่นั่งมาในรถเป็นรถบีเอ็ม
ได้ปีนรั้วบ้านเข้ามาเลย แล้วก็ใช้ปืนไล่ยิงเขา
จนต้องแบบต่างคนต่างวิ่งหนีกัน

ภรรยาเขาวิ่งไปทางหลังบ้านเขาก็วิ่งไปอีกทางหนึ่ง
ซึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
หลังจากสิ้นเสียงปืนเขาก็ออกมาดู
คนร้ายเนี่ยไปแล้วส่วนภรรยาเสียชีวิตอยู่หลังบ้าน
คือเขาก็บอกแค่ว่าผู้หญิงที่เข้ามายิงเนี่ย
เป็น คนที่เขาเคยรู้จักอะ แล้วก็เคยคุยด้วยช่วง
ที่ภรรยาอยู่ในคุกเขาก็ไม่อยากจะคุยอะไรมากมาย
เขาก็เลยเดินหันหลังกลับเข้าบ้านดีกว่าเนี่ยนะฮะ
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้วันนี้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านนะฮะก็ไปเจอชาวบ้านในพื้นที่
เขาบอกว่าเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในบ้านของนายศักดิ์สิทธิ์สามนัด
จากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีก
เพราะว่าที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันบ่อย
มารู้ข่าวนี่แหละว่าถึงขั้นมีคนบุกเข้ามายิงกันตายเนี่ยพอรู้เรื่องก็ตกใจมาก
คืนก็ได้ยินเสียงปืนครับ ตอนแรกสามนัด แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ครับ กี่นัดครับผม ร้องว่าอย่างไร
แต่แฟนผมได้ยินชัดกับผมนะร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
ก็ยิงอีกสามนัด แล้วก็เงียบไปเลย
เขาคงทะเลาะกันแหละเขาก็เคยทะเลาะกันบ่อย
แต่คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยทางแม่ของนางกระหนกพันธ์ผู้ตายเนี่ย
เขามองว่าอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
คือคุณแม่เนี่ยมองว่าลูกสาวเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำมา
พ้นโทษมาได้สี่วันนะ ลูกสาวติดคุก
ความจริงก็ติดคุกพร้อมกับนายศักดิ์สิทธิ์หรือว่านายกบสามีนี่แหละนะ
ในข้อหาเกี่ยวกับคดียาเสพติดติดพร้อมกันเลย
แต่ว่าในกบเนี่ยออกมาก่อน ออกมาได้ประมาณปีครึ่งแล้ว
แล้วระหว่างนี้เนี่ยพาเมียน้อยมาอยู่ที่บ้าน
ลูกสาวออกมาจากคุกเมียน้อยก็ต้องออกจากบ้าน
ได้ข่าวว่าไปอยู่ที่ชายนาฏ อันนี้แม่ของผู้ตายบอก
เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเมียน้อยของในกบเนี่ย
มาที่บ้านที่เกิดเหตุแล้วก็มาร้องห่มร้องไห้
เรียกร้องว่าในกบ สามีของลูกสาวเธอ ต้องรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
กระทั่งเมื่อคืนนี้มันก็เกิดเหตุลูกสาวมาถูกไล่ยิงจนเสียชีวิต
ซึ่งในกบอ้างว่าคนที่มาก่อเหตุเป็นผู้ชาย ที่นั่งรถมา กับภรรยาน้อย
แล้วก็ปีนประตูบ้านเข้ามาก่อเหตุยิงลูกสาวเธอจนเสียชีวิต
แต่แม่เชื่อว่าปมนี้ยังไงมันต้องมาจากเรื่องชู้สาว
แล้วอันนี้ในส่วนของแม่ของผู้ตายนะเขาเชื่อว่า ในกบอะ
ต้องมีส่วนรู้เห็นกับการตายของลูกเขาแน่
เพราะว่าอย่างถ้าจะดูหลักฐานว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
ความจริงแล้วที่บ้านของลูกเขยเนี่ยอู่ซ่อมรถเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
แต่พอหลังเกิดเหตุกลับบอกว่ากล้องวงจรปิดเสีย
ของมัน ก็ไอ้เมียน้อย ถามจริงๆ ถ้าไม่มีร่วมเห็นวงการ คนจะเข้าไปได้ไง กล้องวงจรทำไมวงจรรับไม่ได้
ผู้หญิง ผู้ชายมันก็โลภไงคิดแล้วผู้หญิงที่ใหม่ๆก็คือว่า
อยากจะได้ผัวคิดนะอยากจะได้คืนไม่ใช่ผัวน่ะ

ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับตำรวจสพนแคร์
วันนี้ได้สอบปากคำในกบสามีผู้ตายตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะฮะ
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาหลังจากนั้นก็ให้ชุดสืบสวน
ไปติดตามตัวผู้หญิงที่เป็นภรรยาน้อยของในกบมาสอบปากคำ
ตามคำกล่าวอ้างของในกบที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ที่มาเนี่ยผมก็รู้จักอะ
ก็คบกันช่วงที่เมียอยู่ในคุกอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องรอขยายผลต่อตอนนี้ตั้งปมไว้สามเหตุนะครับ
ก็มีเรื่องชู้สาวหรือไม่ก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
แก๊งค้ายาเสพติดตามที่เคยติดคุกกัน
หรือก็อาจจะมาจากเรื่องส่วนตัวนะครับ